เอาละค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่สัปดาห์ที่แล้ว
เชอรี่เล่าข่าวปลื้มทัพทิมได้อย่างโอ้โห
มันแซ่บรายละเอียดทุกขั้นตอน

ใช่ฉันต้องถามว่าน้องเชอรี่ไปอยู่ตรงนั้นกับเขาด้วยหรือเปล่า

ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าอัปเดตหัวใจของสาวทัพทิมดีกว่า
สภาพจิตใจตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้าง

คุณผู้ชมมีเรื่องมีราวเลิกรากันไปแบบชัดเจนแล้วล่ะ
ล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวของฝ่ายหญิง
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เธอนะคะ
อัพภาพเป็นแบบภาพมืดแล้วก็มีดวงดาวเป็นเอลซ่ามา
บอกว่าขอบคุณที่เป็นดวงดาวบนท้องฟ้า

ขอบคุณที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้เข้มแข็งและเดินต่อไปได้
ที่ผ่านมาค่ะไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรหนักเกิดขึ้น
ไม่ใช่ไม่อึดอัดใจนะแต่มันพูดไม่ออกบอกไม่ถูก

อยากให้รู้ว่าพลังที่ทุกคนส่งมาให้ทัพทีมตอนนี้ได้รับนะคะ
พลังของทุกคนเอาไว้ในใจแล้วอยากเดินต่อ
ทำงานที่เรารักต่อไปไม่ได้หนีหายไปไหน
ขอเวลาพักใจอีกสักพักเดี๋ยวจะกลับมายิ้มใหม่
ขอบคุณมากนะคะทุกคนขอบคุณจากใจจริงค่ะ
พอภาพนี้ผ่านไปเหมือนว่ากระแสการให้กำลังใจเยอะขึ้นเยอะขึ้น
รวมไปถึงภาพล่าสุดภาพนิ้วมือของเธอ
สังเกตดีอ้าวแหวนหายไปไหนแล้วจ๊ะไม่ใส่แล้วนะคะ
ก็ระบายความในใจว่ามันโล่งแปลกนะ
ความรู้สึกเหมือนใส่เสื้อลืมติดกระดุม
กินข้าวไม่มีช้อนนั่งชักโครกไม่มีแผ่นรองนั่ง

แต่เดี๋ยวก็คงโอเคเนอะใช้เวลาแหละ
ก็มีแฟนคลับทีมทัพทีมเข้ามาให้กำลังใจกันเพียบเลยนั่นเองนะคะ
แล้วก็แน่นอนค่ะเป็นการยืนยันตอกย้ำเลยว่า
ประเด็นขาเตียงหักของคู่นี้มันได้รับความสนใจจากชาวเน็ตจริง

นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาผ่านไปประมาณอาทิตย์เดียวเองพี่มิ้ว
ตอนนี้แตะหนึ่งล้านคนไปเรียบร้อยแล้วนะฟอลลอเวอร์เขาเนี่ย
แต่ว่าที่นับวันไม่กี่วันคนกดติดตามเพิ่มขึ้น หกหมื่นสามพันเก้าสิบเอ็ด คนนั่นเอง
ก็ต้องให้กำลังใจเธอด้วยแล้วกันเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีกระแสอีกระลอกหนึ่งด้วย
ไม่ใช่กระแสเป็นเรื่องจริงคุณแม่ของคุณปลื้มเขาเดินทางไปแจ้งความที่สอนอเรียบร้อยแล้ว
บอกว่ามีการส่งข้อความมาจากทางคุณทัพทิมเขากล่าวว่าอย่างนั้นนะครับ
บอกว่าการข่มขู่ลูกชายเขาจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องไปแจ้งความไว้ก่อนแล้วกันนะคะ